สวัสดีครับวันนี้ทำงานวันสุดท้ายนะครับก่อนที่หลังจากนี้ก็จะได้ไปชุ่มฉ่ำกับเทศกาลสงกรานต์วันนี้หลายคนอาจจะวางแผนเดินทางออกจากกรุงเทพนะครับแน่นอนสิ่งที่ต้องย้ำเตือนเป็นพิเศษก็คือในระยะนี้เองครับเป็นช่วงที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นหลังจากที่ในระยะที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์

เฉพาะช่วงหลังสงกรานต์บริเวณภาคอีสานจะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นจากสูงๆเนี่ยนะครับลดต่ำลงมาเหลือประมาณสามสิบต้นๆเท่านั้นโดยเฉพาะบริเวณอีสานตอนล่างแน่นอนครับปัจจัยสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของฝนทำไมอากาศช่วงก่อนที่จะเกิดฝนจึงร้อนและหลังจากฝนตกอากาศนั้นลดลงอย่างรวดเร็ว

การจะค่อยๆมีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับมาจากบริเวณทางตอนบนนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมาจากฝั่งตะวันออกนะครับของภาคอีสานแล้วก็บริเวณทางตอนล่างก็จะค่อยๆเข้ามามีบทบาทในพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกซึ่งนี่แหละครับก็จะทำให้อุณหภูมิหลังจากนั้นเย็นลงทีนี้เนี่ยนะครับการเดินทางในระยะนี้สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกไปแล้วครับว่าการแปรปรวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในระยะ
นื่องจากอากาศร้อนที่สะสมมาอย่างต่อเนื่องความเย็นที่จะเข้ามาปะทะในช่วงสุดสัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องเตรียมรับมือก็คือความรุนแรงของสภาพอากาศนะครับเรื่องของฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าที่สำคัญเรื่องของนี่ครับ ฟ้าผ่าครับถ้าหากเราอยู่ในรถระหว่างที่กำลังขับอยู่ต้องทำอย่างไรต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับถ้าหากเราอยู่ในรถขณะที่เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าให้คุณผู้ชมอยู่ในรถนะครับห้ามออกไปนอกรถเด็ดขาดเพราะว่ารถเนี่ย
จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกรงฟาราเดย์นะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ห่อหุ้มตัวเราไว้อยู่ซึ่งการที่มีฟ้าผ่าลงมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ฟ้าผ่านั้นไม่สามารถที่จะเข้ามาในกระแสรถได้อะเข้ามาในรถได้นะครับซึ่งก็จะสังเกตว่ารูปรูปนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะอธิบายได้ดีเลยทีเดียวนะครับว่าฟ้าที่ผ่าลงมาไม่สามารถที่จะส่งผลต่อคนที่อยู่ในรถดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับดังนั้นฟ้าผ่าอย่าเพิ่งตกใจอยู่ในรถคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดและนี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันสำหรับใครจะ
แผนเดินทางในช่วงวันสงกรานต์นี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ